ของน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งน้องอายุสิบสี่ปี
เรียนอยู่ที่โรงเรียนชุมแพรศึกษาขอนแก่น
ปรากฏว่าคุณแม่พาน้องไปหาหมอเริ่มแรกทีเดียว
ไม่ได้พาไปด้วยอาการกระดูกคดงอนะคะสันหลัง

แล้วพาไปที่โรงพยาบาลขอนแก่นราม
พาไปตรวจอาการไข้ไปตรวจปอดเอ็กซาเรย์ปอด
แต่สิ่งที่พ่วงมาด้วยคือนี่ค่ะ
กระดูกสันหลังของน้องคดงอก็เลยเป็นประเด็นข่าวออกมา
คุณแม่คาดการณ์เองว่า
สาเหตุน่าจะเกิดจากกรณีที่น้อง
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้ม๑ถึงม๓
แบกกระเป๋าเป้น้ำหนักกว่าสิบกิโลค่ะ
ก็เลยทำให้กระดูกคดงอล่าสุดค่ะคุณผู้ชม
แพทย์จากโรงพยาบาลศรีนครินแล้วก็โรงพยาบาลขอนแก่นรามเนี่ย
ก็บอกว่าอาจจะไม่ใช่สาเหตุ
มาจากเรื่องของการสะพายกระเป๋าหนักเกินไปนะคะไอ้
อาการแบบนี้กระดูกคดงอแบบนี้
ส่วนหนึ่งมาจากภาวะพันธุกรรมหรือภาวะแทรกซ้อนอื่นได้

เมื่อเช้าคุณแม่เนี่ยเอาฟิล์มเอ็กซอเรย์ที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพรศึกษาจังหวัดขอนแก่น
ก็คือพอวิลัยศักดิ์วรรณศรี
แล้วก็ไปรายงานความคืบหน้า อาการของน้อง
ก็คือเด็กหญิงปานทองแท้ดีบุญมีณชุมแพรนะคะ
หรือว่าน้องโทนี่น้องอายุสิบสี่ปี
พอเนี่ยนะคะบอกว่าขณะนี้ได้ให้แนวปฏิบัติ
เรื่องของการป้องกันปัญหาน้ำหนักกระเป๋าของนักเรียน
โดยแนะนำวิธีการใช้ที่เหมาะสมเช่น
น้ำหนักกระเป๋าไม่ควรเกินร้อยละสิบห้าของน้ำหนักตัวของเด็ก
แล้วก็ให้นำสมุดหนังสือกลับบ้านเฉพาะเท่าที่จำเป็น
พร้อมกับเมื่อเช้านี้นะคะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมแพรศึกษาได้มีการมอบกระเป๋าแบบลาก

ก็คือนางสุภาพดีบุญมีณชุมแพรอายุสี่สิบปี

ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าอยากให้น้องใช้กระเป๋าลาก
แทนกระเป๋าเป้ที่ต้องสะพายไปก่อน

เราก็จะให้ลูกๆนักเรียนนี่
ได้จัดเน้นการจัดตารางเรียน
เอาสมุดหนังสือมาเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
เพราะเด็กบางคนอาจจะไม่เข้าใจอาจจะเอามาทั้งหมด
ถ้าอย่างนั้นจะทำให้น้ำหนักมันเยอะ
เราก็จะมอบให้ทางคุณครูที่ปรึกษา
หรือว่าคุณครูประจำชั้นได้ดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็รายงานให้โรงเรียนทราบ
เรื่องนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคะ

เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ก็มาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของแนวทางการปฏิบัติค่ะ
ว่าจริงแล้วน้ำหนักเป้ที่เด็กสะพาย

โอ้ยคุณตอนนี้ฉันเด็กดิฉันว่าหนักกว่าสามกิโลกรัม
แล้วน้องโทนี่เนี่ยแบกสิบกิโลตั้งแต่มหนึ่งถึงมสามแบกทุกวันแบบนี้มาเป็นปีค่ะ
ทีนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับน้องนะคะ
เอาล่ะเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้
ไปพูดคุยกับนายแพทย์กิติพงศ์วิทยาภัยโรธศัลยแพทย์ออโทพิดิกส์
ก็คือเป็นคุณหมอด้านกระดูกเนี่ยนะคะโรงพยาบาลขอนแก่นราม
ให้ข้อมูลบอกว่าการเจ็บปวดที่หลังหรือไหล่
อาจจะเกิดจากผลข้างเคียงที่กล้ามเนื้อในร่างกายของน้องโทนี่เนี่ย
ไม่ปกติมาจากกระดูกสันหลังของน้องที่ไม่ปกติ
ส่วนอาการกระดูกสันหลังคดงอนั้นคุณหมอบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะอาจจะเกิดจากภาวะทางพังทางพันธุกรรม
หรือภาวะอื่นซึ่งขณะนี้คุณหมอบอกว่า
ยังไม่ได้มีการตรวจร่างกายน้องโทนี่อย่างละเอียด
จึงยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่ากระดูกหลังคดงอเกิดจากอะไร
ส่วนแนวทางการรักษาตอนนี้มีเพียงแนวทางเดียวก็คือผ่าตัดค่ะ
และภาวะกระดูกสันหลังคดงอนั้นก็สามารถเกิดขึ้นได้กับประชาชนคนทั่วไป
แต่ก็ไม่มากนักซึ่งจะพบได้คนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเสี่ยงเนี่ยนะคะ
ก็คือผู้หญิงช่วงประถมปลายถึงมัธยมต้น

น่ากลัวเด็กทั้งนั้นเลยนะเนี่ยที่พูดมา
ทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชวาล สารติพิพัฒน์นะคะ
แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะบอกว่า
โรคกระดูกสันหลังคดงอปัจจุบันไม่สามารถระบุสาเหตุที่แน่ชัดได้
เป็นโรคในกลุ่มอีโดฟาติกส์ มักจะเกิดกับกลุ่มผู้ป่วย
ที่เป็นผู้หญิงวัยรุ่นอายุสิบสองปีขึ้นไป
มีงานวิจัยจากต่างประเทศรองรับที่ระบุว่า
เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมรูปแบบหนึ่ง
ที่ถ่ายทอดจากยายสู่รุ่นแม่แล้วก็สู่รุ่นลูก
หากเป็นแล้วยังได้รับสิ่งกระตุ้นให้เป็นหนักกว่าเดิม
เช่นหิ้วกระเป๋าที่มีน้ำหนักเป็นเวลานานเป็นประจำ
ก็จะทำให้กระดูกยิ่งคดงอมากขึ้น
ส่วนแนวทางในการรักษาก็จะประเมินจาก มุมคดงอของกระดูก
ว่าหากเป็นไม่มากเนี่ยแล้วก็น้องอยู่ในวัยเจริญพันธุ์
ก็จะสามารถรักษาด้วยการสวมเสื้อพยุงหลีกเลี่ยงการยกของหนักได้
แต่ถ้าหากว่ามุมกระดูกเนี่ยมันคดงอมากกว่า สี่สิบ องศา
อันนี้หนักนะคะต้องผ่าตัดนะคะ